เจ้าของร้านรับซื้อของเก่าตายปริศนาในห้องพักครับ
ลักษณะเหมือนมีการรมควัน แล้วก็มีไฟไหม้
แล้วก็มีการมัดมือมัดเท้าด้วย
เลยมีคำถามว่าเอ๊ะ คือ ฆ่าตัวตายเอง หรือเป็นการฆาตกรรม
คือถ้าพูดถึงรมควันหลายคนจะนึกถึงเหตุฆ่าตัวตาย
แต่พอบอกว่ามีการมัดมือมัดเท้าหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือฆาตกรรม
คนในครอบครัวก็คิดแบบนี้แหละครับสงสัยอยู่ฮะ
ตำรวจสภบางบัวทองแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ
รับแจ้งว่ามีคนตายในบ้านหลังนี้ก็เลยไปตรวจสอบนะฮะ
เป็นร้านรับซื้อของเก่าอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ร้านรับซื้อของเก่านี้อยู่ริมถนนบางกรวยไซน้อย
ในห้องนอนพบศพนางสาววันนาอายุห้าสิบสองปีครับ
สภาพถูกไฟไหม้ที่ลำคอข้างลำตัว
ขณะที่มือและเท้าของผู้ตายถูกมัดด้วยสายไฟฮะ
ไม่พบบาดแผลอื่นในร่างกายและร่องรอยการต่อสู้ใด
คือภายในห้องเนี่ยมีแต่กลิ่นควันไฟ
บริเวณประตูทางเข้าห้องด้านในฮะมีร่องรอยถูกไฟไหม้
จากนั้นก็ส่งร่างชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นควันไฟลอยออกมาจากประตู
พอเดินไปดูพบว่าอ้าวประตูล็อกจากด้านนอก
ก็เลยเอากันไกลตัดเหล็กมาตัดแม่กุญแจออก
แล้วก็เปิดประตูเข้าไปช็อกฮะ
ในห้องเจอศพแล้วมีไฟคลอกอยู่ด้วย
มือเท้าถูกมัดด้วยสายไฟแล้วมีลูกกุญแจตกอยู่ข้างผู้ตาย
ก็เลยตัดสายไฟที่มัดมือมัดเท้าออกแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
หลานของผู้ตายครับนางสาวนิตยาอายุ๓๕
บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยทางร้านโทรมาบอกว่า
อาวันนาถูกลมควันตาย
จากนั้นอาผู้ชายซึ่งเป็นสามีของผู้ตายครับ
ขับรถออกมาก่อนแล้วตัวเธอเองซึ่งเป็นหลานเนี่ย
ก็รีบนั่งแท็กซี่ตามมา เธอบอกว่า
อาวันนาไม่เคยมีปากเสียงทะเลาะกับใคร
ทุกเช้าตื่นมาก็คือทำกับข้าวทำขนมใส่บาทพระ
ที่เหลือเนี่ยถ้าใส่บาทไม่หมดพระมาน้อย
ก็จะเอามาแจกจ่ายให้กับคนที่ทำงานได้กินได้อิ่มท้องกัน
อาวันนาเป็นโรคภูมิแพ้แล้วทุกวันเนี่ย
อาผู้ชายสามีของผู้ตายจะนอนพักอยู่ที่ห้องที่เกิดเหตุด้วย
แต่เมื่อคืนนี้สามีผู้ตายไปนอนอีกโรงงานหนึ่ง
เพื่อที่ว่าจะได้อยู่ใกล้ตัวของหลานหน่อยเพราะหลานช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
เกิดเหตุฉุกเฉินเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันจะได้พาส่งโรงพยาบาลได้ทัน
คือครอบครัวเขาก็ช่วยดูแลกันนะฮะ
ส่วนตัวไม่อยากจะเชื่อว่าอาวันนาจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เพราะอาเขาไม่ได้มีปัญหาชีวิต รวมถึงปัญหาธุรกิจด้วยไม่ได้มีปัญหาสักหน่อย
การตายครั้งนี้ก็สงสัยเหมือนกันที่คนเขาไปเห็นเหตุการณ์คนแรกบอกว่า
ประตูห้องถูกล็อกจากข้างนอก ทำไมล็อกจากข้างนอก นั่นน่ะ
แล้วทำไมศพเนี่ยมัดมือมัดเท้าด้วยสายไฟเอาไว้ด้วยล่ะ
หลานสงสัยฮะ แปลก มาถึงที่แรกก็มาเจอสภาพแกนอนอยู่ท่านี่แหละท่า ที่หนูถ่ายรูปไว้แต่ว่ามือกับเท้าโดนมัดอยู่เพราะว่าเขาผ้าห่มออกแล้วคนที่คนที่อยู่ร้านเนี่ยเขาดึงผ้าห่มออกแล้วใช่ค่ะเขา ดึงผ้าห่ม อืม คนที่เขาเจอทีแรกเห็นไหม เขาบอกไหมว่าตอนเจอที่แรกมีสภาพเป็นยังไงบ้าง ผ้าคลุมห้อง ประตู ประตูนี่ถูก ถูกไข กุญแจ อืม พอตัดเข้าไปก็เจอสภาพ สภาพก็คือผ้าคลุมมองไม่ เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็นคน ถูกล็อก เขาเขา เขาใช้กรรไกรมาตัด ค่ะ
ในขณะที่นายสุโธอายุ สี่สิบสี่ ปีครับเป็นสามีผู้ตายบอกว่าอยู่กินกับผู้ตายมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
วันที่เกิดเหตุตัวเขาเองไปนอนอีกโรงงานหนึ่ง

วันก่อนเนี่ยเมียเขาไม่พอใจที่ตัว
เขาเองออกไปสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อน
แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใหญ่โต

เพราะไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรศูนย์หายครับ

มีคนอื่นเข้าไปของมันต้องหายเพราะเงินอะไรก็ไม่หาย
ว่าไม่โดนค้นเลย แล้วสร้อยข้อ

แล้วก็ให้พิสูจน์หลักฐานเก็บลายนิ้วมือทุกคน

แล้วก็ล่าสุดนะฮะล่า
สุดครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีนะฮะ

นี่ครับท่านบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่อง
ตำรวจหลายฝ่ายลงพื้นที่เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
จนแน่ชัด ว่านางสาววันนาผู้ตายนั้น
ถูกฆาตกรรมแน่นอน โดยถูกกระทำจากบุคคลใกล้ชิด
ตอนนี้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนแล้วก็ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
รอผลชนสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อประกอบการขอหมายจับ
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน
และจะนำตัวคนก่อเหตุคนร้ายมาลงโทษให้ได้
จะเร่งทำงานเพื่อคลี่คลายไขคดีนี้โดยเร็วครับ
นี่เห็นว่าสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของคนตายหายไปด้วยนะคะ

ทำให้ตำรวจมั่นใจได้ว่าน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมนะคะ